ตอนนี้เป็นหนี้อยู่แสนห้าค่ะ

ทกศค่ะเราเราป่วยหนักเราไม่มีเงินรักษา

เขาใช้มารักษาตัวเองมาเรื่อยเขาก็หมดไป
คือคำว่าเงินแสนห้าเนี่ยมันก็ดูเยอะนะ
แต่ถ้าพูดถึงว่าแสนห้าเนี่ยล้างไตได้สิบครั้ง
ได้สิบเดือนเท่านั้นเองนะ
ถ้าหนุ่มอุบลไม่มา แห่เทียนพรรษามันดังปีก่

เปิดรายการกันด้วยความคึกครื้นนะครับ

เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจ

ประเทศนะครับเป็นขวัญใจชาวรากย่า
รายการนี้เท่านั้นครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

รายการนี้ค่ะนอกจากจะมีเงินทุนให้ไปสู้ชีวิตแล้วนะคะ
ยังมีกำลังใจดีที่มอบให้ด้วย
แต่เรื่องเงินก็สำคัญค่ะเมื่อใดก็ตามที่
ร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเลยนะคะในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตของเราเนี่ยที่เราเองก็ประคับประคอง
เข้าแข่งขันกันอย่างสุดความสามารถเลยทีเดียวนะคะ
ด้วยสุขภาพที่เรียกได้ว่าโหดเหลือเกินคุณป่า
วันนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่เธอจะได้มีโอกาสขึ้นมายืนตรงนี้
ดูสิว่าวันนี้เธอจะทำได้ถึง แปดหมื่นหรือไม่ที่ตั้งเป้าเอาไว้นะครับ
ไปพบกับภาพชีวิตของเธออีกครั้งนะครับ
คุณเฉลียวนะครับแม่โรคไตผู้อมทุกข์กับความอดหยากของลูกครับ
ดิฉันชื่อเฉลียวนามสกุลจัตุรัสอายุห้าสิบสองปี อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ
ฉันเป็นโรคไตมา ยี่สิบห้า ปีค่ะ เส้นเลือดในสมองตีบแตกด้วยค่ะ
ต้องฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ อาทิตย์ละสาม
พันหก ทั้งรวมค่าฉีดยาทั้งอะไรแล้วตกเดือนละหมื่นหกค่ะ
ลูกทำงานเดือนหนึ่งได้เงินประมาณหมื่นแปดรักษาแม่หมื่นหกค่ะ
ก็สงสารลูกมากลูกอดลูกทนเพราะเราอด
มื้อกินมื้อพวกเราขอให้ได้ส่งให้แม่เท่านั้นพอ
บางวันลูกส่งคลิปมาให้แม่ดู แม่ วันนี้ลูกกินมาม่าห่อก็พอนะ
กินข้าวเหนียวกับไข่ลูกเดียวก็พอนะแม่
หนูทำทุกอย่างก็เพื่อแม่นะคะ อยากให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็เลย เลือกที่จะฟอกไตมันจะอยู่

คุณมีความหวังแค่ไหนกับอาการป่วยของคุณแม่ที่จะหายเป็นปกติ
ให้มันหายเป็นปกติไม่เป็นปกติค่ะ

คุณพิมถ้าแม่จะต้องฟอกไตอีก ยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีไหวเหรอคะ?

สู้ไปนำกัน พิมก็สู้คือกัน
อย่าท้อเด้อ พิมยังบ่ท้ออยู่
ได้หากบายเหมือนใจได้ปริญญา
ชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อย
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเฉลียวร้อง ได้
ครับ

แม่โรคไตผู้อมทุกข์กับความอดหยากของลูก
เป็นครั้งที่สามแล้วบนเวทีแห่งนี้นะครับ

แล้วก็เหมือนเดิมครับมากับครอบครัวของคุณเฉลียวนะครับ
พี่สาวนะครับลูกสาวคุณพิม
แล้วก็หลานสาวน้องพีคนะครับ

ณตอน

อยู่แสนห้าค่ะ

เราป่วยหนักเราไม่มีเงินรักษา
ที่บ้านไปจำนองแสนห้า
โลกนี้มัน ใช้เงินเยอะจริง

คือคำว่าเงินแสนห้าเนี่ยมันก็ดูเยอะนะ
แต่ถ้าพูดถึงว่าแสนห้าเนี่ยล้างไตได้สิบครั้งได้สิบเดือนเท่านั้นเองนะ

มันไม่ได้เยอะเลยถ้าเราจะพูดถึงเรื่องฟอกไต

โหเป็นโรคที่น่ากลัวจริงเลย
แค่ฟังนะก็โหดแล้ว
แล้วทีนี้ ตัวคุณพิมเองก็ทำงานหนักทานข้าวมื้อเดียว

ตรวจอยู่โรงงานค่ะตรวจประจำปี
มีโรคอะไรไม่สบายเป็นแบบประจำตัวอะไรบ้างไหมคะ?

แข็งแรงค่ะคุณพิมอายุเท่าไหร่ปีนี้

คุณพิมเคยหยุดงานบ้างไหมเนี่ย

แหม คนเหล็กนะ

วันนี้คุณเฉลียวมาเป็นครั้งที่สามนะครับ
ก็จะมาทำหน้าที่นักสู้ชีวิตกันต่อนะครับ

แต่ว่าก่อนจะให้ฟังอินโทรเพลงที่สี่เนี่ยนะคะ
คิดว่าน่าจะอยากได้กำลังใจหน่อยนึง

วันนี้เป็นครั้งที่สามที่เราอยู่ด้วยกันใน

คือเสียงที่เปล่งออกมาจากซอกฟันที่หล่อนิดนึงนี่มีเสน่ห์มาก
นี่แหละกำลังใจของคนแก่

มีอยู่แล้วสองเพลงสองหมื่นบาทนะครับ
ตั้งเป้าเอาไว้ห้าเพลงก็คือ แปดหมื่น บาท

เพลงนี้ถ้าทำสำเร็จก็ สี่หมื่น บาท
ตัวช่วยยังอยู่ครบถ้วนเลยทีเดียว
เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สามกันเลยนะครับเพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สาม มาครับ
เป็นอินโทรที่มีลีลาแหมหลายอย่างเหลือเกิน

ฟังจากอินโทรแล้วเป๊กว่าเพลงนี้ไม่น่ายากสำหรับคุณเฉลียวแน่เลย

เพราะว่าเป็นศิลปินที่อยู่ทางภาคอีสาน

น่าจะเคยฟังเคยร้องมาบ้างไหมคะ

ชื่นชอบแต่ไม่มั่นใจ

ตอนนี้คุณเฉลียวมีอยู่แล้วสองหมื่นมีสิทธิ์หยุดหยุดได้ในกรณีที่ไม่ไหว
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสุขภาพหรือว่าเพลงมันยากก็รับสองหมื่นบาท
แต่ถ้าบอกว่าสู้ต่อนะครับเพื่อจะต่อไปก็ได้ครับ
ตัวช่วยมีอยู่สามตัวที่เลือกใช้ได้นะครับ
ถ้าจะสู้ในเพลงนี้ก็น่าจะต้องใช้เพราะว่าไม่มั่นใจแน่ นะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท
คุณเฉลียวจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สู้สู้สู้สู้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตรงไหนคะร้องได้บ้างหรือเปล่าหรือว่าร้องไม่ได้ทั้งเพลงเลย
ก็ร้องได้บ้างแต่ว่ามันมันเกิดอาการเหนื่อยมากกว่าจะไม่ไหวอย่างนี้
ถ้าไม่ไหวคุณเฉลียวใช้พูดออกมาก็ได้นะครับ
เพราะว่าถ้าร้องมันอาจจะเหนื่อยมันต้องเอื้อนต้องอะไร
ถ้าพูดมันจะเหนื่อยน้อยกว่า ก็ได้นะครับ
เพราะว่าเราต้องการเนื้อเพลงที่ถูกต้อง
แต่ตอนนี้มาลุ้นเรื่องตัวช่วยกันก่อนดีกว่านะครับ
คุณเฉลียวนะครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะครับ
ในเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
มีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นจากหกแผ่น
แผ่นแรก แผ่นไหนดีครับ หนึ่งถึงหกครับ
เลือกแผ่นที่ สามนะครับ สามค่ะ
แผ่นที่สามนะครับก็คือ
ได้ฟังเพลงต้นฉบับครับ
ถ้าอยากใช้สิทธิ์อันนี้เราจะเปิดให้ฟังหนึ่งท่อน
แต่ถ้ายังไม่อยากใช้ใช้ทีหลังก็ได้

ไหวไหมถ้าได้ฟังท่อนหนึ่งอย่างนี้
แล้วก็ร้องเพลงน้ำตาสาวลินเนี่ยทำได้ไหม?

สองค่ะโอเคงั้นขอฟังท่อนสอง

ฟังท่อนนี้แล้วร้องได้เลยไหม

เอาละครับมาเป็นกำลังใจให้คุณเฉลียวด้วยนะครับ
ขอให้เธอมีแรง ร้องจนจบเพลงนี้ให้ได้นะครับ
มาถึงเพลงที่สาม เพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ขอโชคดีค่ะ
สหลักลินวันนี้ต้องกินน้ำสัตส่าห์
สร้างลมิวปองไม่้มา
พรรษามันดังไปก่อน
เขาจากไปแล้ว
ผู้สาวสกลนคร
ปล่อยให้แม่งามงอน
นางสลอนอยู่หน้าต้นเทียน
บุญเข้าพรรษาปีนี้
มันเหงาสุดเศร้าหรือดี
ผู้บ่าวสาวอึ่งเขาทุกสี
เราแสนโชกีที่ทุ่งสีเมือง
เพียงเคยบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคือง
เห็นคุณใส่เสื้อเหลือง
นึกว่าพี่ไม่มีแม้เงา
ข้าวิงวอนหลวงพ่ออินแปลงผู้ศักดิ์สิทธิ์
ส่งช่วยแน่
คะเน

จะได้ประทิมสาวรินทร์รักจีรัง
สัญญาแห่งความหลัง
วันออกพรรษาจะมาหมายมั่น
สาววรินทร์วันนี้ต้องกินน้ำตา
พ่อหนุ่มอุบลรีบกลับมา
เช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่
ถึงวันจะผ่าน
เดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี
สาวรินคนนี้
ยังฮักภักดีตัวพี่เหมือนเดิม
ก็ยังร้องออกมาที่แบบว่าเป็นการร้องเพลงอยู่ดี
นะครับไม่ใช่ไม่ใช่พูดเนื้อออกมาก็ยังพยายามจะร้อง
พยายามจะเอื้อนในหลายท่อนนะฮะ
นี้ก็ไม่สบายด้วยแล้วก็ไม่สบายมากเลยด้วยครับ

เป็นไรครับ เพลงที่สามครับ
คุณเฉลียวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สาม
คุณเฉลียวร้อง
ผิดครับ
ก็เป็น สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับ

ผิดด้วยกันสามจุด

สาวอื่นเขาทุกสี
เพียงเคยบอก
ส่งช่วยแน่
และวิทย์ในอาการนี้

เป็นสามจุดด้วยกันนะครับ
จากเพลงน้ำตาสาวารินของจินตลาภูลลาภ
คุณเฉลียวก็ร้องผิดในเพลงที่สามนะครับ

รับไปหนึ่งหมื่นบาทครับ

คือช่วยลูกอะไรไม่ได้เลย

เพราะสุขภาพร่างกายแม่มันไม่ไม่ดีพอ

หนูก็ทำงานต่อไปเรื่อย

พูดมาคำหนึ่งที่กระแทกใจเป๊กมากคือ

ที่แม่ช่วยอะไรลูกไม่ได้มากไปกว่านี้
เนื่องด้วยแม่เป็นแบบนี้
ขอเชิญทั้งหมดเลยค่ะครอบครัวนะขึ้นมาบนเวทีด้วยกัน

ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญและกำลังใจสำคัญที่สุดเป๊กว่า
การที่คุณเฉลี่ยวเดินทางมาตรงนี้มาในรายการของเรา
มาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวชีวิต
เรียกว่ามันมีค่ายิ่งใหญ่มาก
แม่ขอโทษด้วยนะที่ทำไม่ได้

เบิ่งรายการเพิ่น เดี๋ยวเมือบ้านนำกัน
คุณเฉลียวคะเป๊กอยากให้คุณเฉลียวมองแบบนี้ค่ะคือ
ในการมาครั้งนี้ มันไม่ศูนย์เปล่าค่ะ
คุณเฉลียวก็ได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง

นี่ต่างหากค่ะคือสิ่งที่สำคัญ

ประเด็นคือร่างกายอ่อนแอแบบนี้

แค่นี้ก็มีค่ามากที่สุดแล้วค่ะคุณเฉลียว

ได้ทำแล้วอย่างสุดกำลังสุดความสามารถ
เพราะฉะนั้นอย่าห่อเหี่ยวและหดหู่
ภูมิใจเสมอว่าเราคิดที่เราจะช่วยแล้ว

แต่ว่าต่อจากนี้สิ่งที่คุณเฉลียวจะช่วยลูกสาวได้
คือจงเยียวยาจิตใจตัวเองให้เข้มแข็ง
ร่างกายใช้ยารักษาหายได้นะคะ
แต่ว่าจิตใจต้องหมั่นสร้างด้วยตัวเองนะคะคุณเฉลียว
เราทั้งหมดตรงนี้และคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ขอมอบกำลังใจก้อนโตนี้ให้กับคุณเฉลียวค่ะขอให้คุณเฉลียวมีกำ
ลังใจที่ดีนะคะขอให้หลังจากรายการออนแอร์ แล้วพบเจอแต่สิ่งดีๆเป๊กเชื่อว่าแบบนั้น
วันนี้ขอบคุณครอบครัวของคุณเฉลียวมากค่ะกลับขอบพระคุณ
และวันนี้ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าค่ะนะคะ
กับเงินที่ได้รับไปวันนี้ค่ะครอบครัวนี้นะคะ
คุณเฉลียวรับไปหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของคุณเฉลียวทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้ให้เกียรติมาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะครับ

แม่ ก็นั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ปกติอะค่ะพี่
แม่เขาบอกว่าตะเลิงฉันปวดหัวมากเลยฉันไม่ไหวแล้ว
แล้วแกก็นอนลงไปเลยก็อาเจียนออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว

หมอก็บอกว่าช่วยช่วยไม่ทันแล้ว
คือว่าสภาพจิตใจพ่อตอนนี้นะคะตั้งแต่ขาดแม่ไปอะ
อาการแกก็แบบเหมือนแย่ลงแย่ลง
อาการโรคหัวใจแกก็จะคอยกำเลิบแกก็จะแน่นหน้าอก
บางทีแกก็จะแบบแน่นิ่งไปเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป